มีนักแสดงดาราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่กันไปหลายคู่นะคะ
แล้วก็กลายเป็นลูกกลายเป็นซุปตาตัวน้อยมีใครบ้างนะคุณ

จนกลายเป็นซุปตานะคะขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้ว
แต่ว่ามาดูสิว่าปีนี้ปีหกศูนย์เนี่ย
จะมีทายาทคนไหนบ้างที่กำลังจะลืมตาดูโลก
แล้วนักแสดงคนไหนบ้างกำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะ
เริ่มต้นปีรกาเหล่าคนบันเทิงจำนวนไม่น้อย
ก็เตรียมขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง

เริ่มที่คุณแม่วัยใสฮารุและสามีหุ่นแซ่บกายรัชชานนท์

ทั้งคู่ก็จะได้เห็นหน้าค่าตาทายาทคนที่สาม
ออกมาเป็นเพื่อนเล่นน้องคิรินและน้องไนร่ากันแล้ว
แววมาว่าครอบครัวนี้จะปิดอู่ทันที
เพราะมีลูกสามคนตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ตามมาด้วยคุณแม่คนสวยสมาชิกแก๊งนางฟ้าเจนสุดาปานโต
ที่ตั้งคันได้เจ็ดเดือนเต็มก็ออกอาการตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย
เตรียมนับถอยหลังรอเจอหน้าทายาทคนแรกอย่างใจจดใจเจาะเช่นกัน
ไล่มาติดๆกับคุณแม่ยอดกตัญญูแพทณปภา
ที่ตอนนี้อายุคันเจ็ดเดือนเต็มอีกคน
ก็ต้องขอยกตำแหน่งคุณแม่สุดสตรองแห่งปีให้เธอไปเลย
หลังจากต้องเจอกับกระแสดราม่าท้องก่อนแต่ง
แต่ทั้งแพทย์และเบ้นก็ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้
ด้วยพลังแห่งความรักและควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาอย่างชื่นมื้น
เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
งานนี้เหล่าแฟนคลับก็ตามลุ้นว่าลูกชายตัวน้อย
จะได้สายเลือดนักซิ่งถอดแบบคุณพ่อเบ้น
หรือจะก๊อปปี้ความฮาตามแบบคุณแม่แพทย์
ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไป
มาถึงคู่รักคนบันเทิงที่เตรียมขึ้นแทนคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบแพ็คคู่
ก็ต้องยกให้กับคู่ของวิกกี้สุนิสาเจ็ตและชายชาตโยดม
หลังจากที่ตั้งตารอทายาทคนแรกมานาน
ในที่สุดก็สมหวังตามที่ตั้งใจสักที
ทำเอาว่าที่คุณพ่ออย่างชายชาตโยดม
ถึงกับน้ำตาแตกเมื่อรู้ว่ากำลังจะได้เป็นพ่อคน
และถ้าทายาทตัวน้อยลืมตาออกมาดูโลกเมื่อไหร่
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่คู่นี้คงสอบผ่านฉลุย
เพราะไปฝึกวิชาเลี้ยงหลานสาวตัวน้อยน้องปริม
ลูกสาวของมิคบรมวุฒิและเบ้นพรชิตามาแล้ว
ปิดท้ายที่คู่ของนักแสดงสาวมากฝีมือน้ำฝนกุลนัท
จูงมือจอแดนสามีนักธุรกิจชาวอเมริกัน
ลั่นระคังวิวาไปนานเกือบสองปี
ก็ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทมาสืบสกุลแล้ว
โดยว่าที่คุณแม่น้ำฝนกุลนัทโพสต์ภาพโชว์ท้องขณะตั้งคันเกือบสี่เดือน
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ได้เห็นภาพรอยยิ้มและความสุขของว่าที่คุณพ่อคุณแม่คนบันเทิงรับต้นปีแบบนี้แล้ว
ก็ต้องขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และลูกน้อยในคันด้วยนะคะ
บอกเลยว่าตั้งหน้าตั้งตารอดูนะคะอยากจะเห็นโฉมหน้าจริงๆ
รับรองว่าสวยหล่อไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่แน่นอน
เชื่อว่าอาจจะมีอีกหลายคู่ด้วยนะคะ
ที่เตรียมจะเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเพราะว่ามีอีกหลายคู่ที่เตรียมจะจูงมือกันล่าระคังวิวาด้วยนะคะ
แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆค่ะ